มาอีกแล้วช่วงนี้บ่อยนะเรื่องของการปิดวาวก๊าซหุงต้มนะครับ
ภรรยาให้สามีคือมันแข็งนะฮะปกติปิดลำบาก
ปรากฏว่าอ้าวเธอเธอไปปิดให้หน่อยสิสามีไปปิดครับ
มันหมุนยากมันอยู่ข้างในใช่ไหมก็เลยดึงถังออกมาคุณผู้ชมครับ
โอ้โห นั่นแหละฮะลวกหมดเลยระเบิดบึ้มคุณผู้ชมครับ โอ้โห
เหตุเกิดช่วงสายวันนี้ครับที่บ้านหลังหนึ่งในตะบนสำนักบกอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรีครับ
ที่เกิดเหตุพบนายพานุวัฒน์คำนึงการอายุสามสิบ
ไฟลวกใบหน้าแขนทั้งสองข้างลำตัวพุพองไปหมดแล้วครับ
อาการสาหัสครับเป็นห่วงจริง
กู้ภัยปฐมพยาบาลนะครับแล้วนำตัวส่งโรงพยาบาลชนบุรี
แล้วก็ถูกส่งตัวเข้าห้องไอซียูทันที
เนื่องจากคนเจ็บนะครับได้สูดเอาไอความร้อนนะคุณผู้ชม
เข้าไปอวัยวะข้างในนะครับไม่ใช่ข้างนอกผู้พองอย่างเดียว
ไอ้ข้างในได้ไอร้อนไปก็ผู้พองครับโอ้โหผมเป็นห่วงจริงนะ
โอ้โหเหตุการณ์แบบนี้นี่แม่ไม่สบายใจเลย
แม่ของผู้ได้รับบาดเจ็บเล่าบอกว่าลูกสะพ้ายทำกับข้าว
แล้วก็ใช้ให้พานุวัฒน์ไปปิดก๊าซให้หน่อยปิดถังก๊าซให้หน่อยนะครับ
คือหัวปิดวาวมันแน่นคุณผู้ชมเขาก็เลยต้องดึงถังออกมา
จากนั้นถังก็เกิดระเบิดเสียงดังสนั่นหวั่นไหวทั้งบ้าน
ทำให้นายพานุวัฒน์นะครับได้รับบาดเจ็บสาหัสเลย
ในชิ้นในชิ้นคนนี้เพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันนะครับ
คือเอาสายยางฉีดน้ำมาช่วยดับไฟแล้วช่วยคนเจ็บออกมานะครับ

นั้นเนี่ยล้างรถอยู่ข้างบ้านได้ยินเสียงแล้ว
จนมีคนวิ่งมาบอกว่าไฟไหม้ไฟไหม้
ก็เลยเอาสายยางนะครับเข้าไปฉีดน้ำดับไฟลองฟังเขาเล่าหน่อยฮะ
ไฟเต็มเลยนะ ห้องเลยอ๋อน้ำฉีดเลี้ยงมันก็หลีลงหลีลง
แล้วก็เหลือแค่ปากถังแก๊ส อ๋อแล้วอยู่ข้างบ้านนี่ได้ยินได้ยินเสียงไหม
ตึ้งเลย หลังตึ้งเลยนะอ๋อแล้วอยู่ข้างบ้านนี่
นะ อยู่ข้างบ้านพอดี โชคดี กำลังล้างรถนี่ไง ครับ อ๋อล้างรถพอดี
ไอ้น้ำก็อยู่ในมือพอดีนะ พอดีลูกชายก็มายืนตรงนี้
ลุงไฟไหม้ไฟไหม้อ๋อระเบิดครับก็เลยฉีดเข้าไปเลย
ผมก็เอาสายยางโยนแล้วผมก็วิ่งเข้าไปฉีด ค่ะโอ้โหดูจากสภาพ
เจ็บปวดนะคะปวดแสบปวดร้อนเลยนะคะยังไงต้องรีบพาไปโรงพยาบาลนะครับ
คุณผู้ชมฮะถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้